เหตุการณ์ไฟไหม้โรงงานมิงตี้ที่สมุทรปราการ
ที่เข้าไปผจญเพลิงไปช่วยดับไฟ
ปรากฏว่ามีนักดับเพลิงติดโควิดหลายคน
แล้วหนึ่งในนั้นคือผู้ชายที่อยู่ในภาพนี้
ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงด้วยทีนี้ก็เลยต้องไปกักตัวก่อน
พอไปกักตัวอยู่ที่อบตผลโควิดออกมาแล้วระหว่างที่รอเตียง
แต่กลายเป็นว่านักดับเพลิงคนนี้เสียชีวิตอยู่ที่ห้องน้ำอบต.

ใช่ค่ะแล้ววีรบุรุษหรือว่าฮีโร่ที่ไปช่วยดับเพลิง
ก็คือนายนรพลวงแย้มอายุสี่สิบเจ็ดปี
หนึ่งในเจ้าหน้าที่ดับเพลิงที่เข้าไปช่วยดับไฟ
ตอนกรณีที่ไฟไหม้โรงงานมิงตี้ที่กิ่งแก้ว
ทีนี้พอหลังจากจบภารกิจแล้วเขาติดโควิดแล้วมากักตัวค่ะ
อยู่ที่อบตบางฉลงหลังเก่าที่สมุทรปราการนี่แหละ
รอเตียงไปรักษาอยู่แต่ข่าวเศร้าที่เกิดขึ้นก็คือ
เขาเสียชีวิตช่วงเช้าเมื่อวานเสียชีวิตในห้องน้ำของอบตเลยนะคะ
เรื่องนี้ภรรยาของนายนรพลเนี่ยบอกบอกว่าตัวสามีเนี่ยมีโรคประจำตัว
เป็นเบาหวานด้วยเป็นความดันด้วย
แล้วหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจการดับเพลิงแล้ว
ปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงหลายคนเลยติดเชื้อโควิด
ทีนี้สามีไปปฏิบัติหน้าที่ในวันนั้นด้วยถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยง
สามีก็ต้องมากักตัวค่ะกักตัวอยู่ที่อบตเนี่ยเมื่อสองสามวันก่อน
ภรรยายังบอกเลยนะบอกว่าให้สามีไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาล
ตอนนั้นจ่ายตังค่าตรวจไปเองเลยค่าตรวจก็ไม่ได้ถูกนะคุณผู้ชม
สามพันห้าร้อย บาท แล้วเมื่อวานเนี้ยค่ะ
เพิ่งรู้ผลทางโรงพยาบาลเนี่ยแจ้งมาว่าสามีเนี่ยติดโควิดสิบเก้า
สถานที่กักตัวเนี่ยนะคะซึ่งภรรยาบอกว่าเสียใจมาก
สามีเนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัวแล้วที่บ้านเนี่ยนะจริงก็มีลูกชายอีกคนนึง
แต่ว่าลูกก็ประสบอุบัติเหตุกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง
แม่ก็แก่แล้วแล้วพอมันมีข่าวว่าสามีติดเชื้อ
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนในบ้านจะติดด้วยหรือเปล่า
ดังนั้นภรรยาก็เลยบอกว่าอยากที่จะไปตรวจหาเชื้อ
รวมถึงคนในครอบครัวก็อยากตรวจหาเชื้อด้วย
ทีนี้ค่ะทางโรงพยาบาลจุฬารัฐสาม
มีการจัดส่งเจ้าหน้าที่มารับตัวทั้งสามคน
ก็มีแม่มีตัวภรรยาแล้วก็มีลูกชาย
ไปตรวจหาเชื้อโดยไม่มีค่าใช้จ่าย
เดี๋ยวฟังเสียงภรรยาของนายนรพลผู้เสียชีวิตหน่อยค่ะ
แล้วตอนนี้ก็คือเราก็กลัวทั้งบ้านเนี่ยคืออยากให้เอาเราไปตรวจมั่งเราก็กลัว รู้สึกยังไงกับการสูญเสียครั้งนี้โดย เฉพาะ เหตุการณ์ เหตุการณ์แบบนี้ โอ้ พี่มันบอก ไม่ถูกอะ มันไม่น่าจะเกิดอย่างนี้ยังไงทำไมอะคุณคุณต้องรีบบอกผล
เราสิจะได้เอาเขาไปเพราะว่าเขาบอกเขาหายใจไม่ออกแล้ว คุณคุณรีบเอาเขาไปรักษา ไม่ใช่โทรไปโรงพยาบาลก็บอกแต่ว่ายัง

ทางด้านป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอบตบางฉลง
อย่างนายอภิชาติสุขรัฐเนี่ยบอกเลยนะ
ว่านายนรพลอยู่ในกลุ่มผู้ติดเชื้อสิบราย
จากนักดับเพลิงอบตบางฉลงที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงเนี่ยยี่สิบเอ็ดราย
ซึ่งมีพนักงานบางส่วนก็สามารถกักตัวที่บ้าน
บางส่วนก็มากักตัวที่ศูนย์ดับเพลิงแห่งนี้
แล้วก็จำเป็นต้องมีการปิดสถานีตั้งแต่สถานีดับเพลิงนะคะ
ตั้งแต่หลังจบภารกิจไฟไหม้ที่ซอยกิ่งแก้ว
แล้วก็มาทราบข่าวเสียชีวิตตั้งแต่เมื่อวาน
ศพของนายนรพลเนี่ยนะคะหลังจากเสียชีวิตแล้ว
ทราบข่าวว่าเสียชีวิตแปดโมงเช้ากว่าจะมาเก็บศพเนี่ยบ่ายสามโมงนะคะ
แล้วหลังจากที่มีข่าวนักดับเพลิงเสียชีวิต
เพื่อนร่วมงานในวงการหรือว่าประชาชนที่ติดตามข่าวสาร
แสดงความเสียใจแสดงความอาลัยกับการสูญเสียครั้งนี้ด้วยนะคะ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ ครับ